มาต่อกันที่เรื่องของคุณแม่กันบ้างดีกว่านะ
แม่แหม่มคัทริยานั่นเองตอนนี้ลูกสามเข้าไปแล้ว
แต่ว่าอีกเรื่องที่จะต้องหนักใจนั่นก็คือการส่งลูกไปเรียนต่อเมืองนอกนั่นเอง
วัยเขากำลังน่ารักแล้วก็ใกล้เคียงกันด้วย

แล้วก็เห็นว่ากำลังส่งคนที่สองไปนั่นเองนะคะ
บ้านนี้บอกเลยว่าต้องส่งลูกไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็ก
ด็กนะคะแล้วก็ให้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองอะไรด้วยนะคะ
ประสบการณ์อย่างที่บอกไปว่าพี่แหม่มมีประสบการณ์ในการส่งน้องแม็กซ์ลูกชายคนโตไปแล้ว
ใกล้ถึงเวลาที่จะส่งลูกชายคนที่สองคือน้องคินตามไปด้วยค่ะ

หลังจากนี้อีกไม่นานเนี่ยลูกสาวคนเล็ก
ก็จะต้องตามไปเรียนต่อเมืองนอกอีกหนึ่งคนค่ะ
งานนี้พี่แหม่มบอกเลยว่าจะต้องซื้อบ้านแล้ว

เพื่อเตรียมบินไปบินกลับไปหาลูกจะได้สบายใจกันในทีเดียวนะคะ
คินก็จะไปอีกปีหนึ่งแล้วก็เก้าขวบอะค่ะ ตอนนี้เขาปีนี้เขาจะแปด ตอนนี้เท่าไหร่ละ

แม่ก็เนอะ ก็ต้องเริ่มทำใจใหม่นับหนึ่งใหม่โอ้แต่ก็
มันไม่ได้ไงมันคือคือคนพอคนแรกผ่านรอดไป

เนสซี่จะไปนะเนสซี่จะไปซึ่งเนสซี่ไม่รู้ชะตาตัวเองเลย
ว่าการไปมันคืออะไรแต่ชีก็ไม่รู้
จะไปอ๋อซี่ก็จะไปเหมือนกันบอกแล้วซี่จะอยู่ได้ไหมอ๋อ

ซี่ซี่ยังไม่รู้เรื่องเลยซี่จะไป เออจะไป จะไปอย่างเดียวแล้ว ถ้าไปนี่จะเป็นกังวลไหมคะผู้หญิงด้วยคน อ๋อก็เดี๋ยวจะไปซื้อบ้าน จะไปอยู่นู่นจะย้ายไปอยู่นู่นเลย อ๋อให้จบจบกันไปนะคะเพราะอาจจะมีลูกสาวด้วยเนาะลูกสาวคนเล็กไงก็เลยซื้อบ้านดีกว่าคุณแม่จะได้ไปเฝ้าด้วย คุ้มลูกสามคนนะคะก็วางแผนไปเรียนที่อังกฤษแล้วก็ซื้อบงซื้อบ้าน
ซะนะคะ แล้วก็จะได้ดูแลกันอย่างเต็มที่นะคะ ความเป็นแม่คุณเนาะนะ ดิฉันยังไม่เข้าใจดิฉัน